คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะดิฉันอ่านสคริปต์ตอนแรกก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
คือเรื่องนี้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปแจ้งกู้ภัยบอกว่าให้มาดูหน่อยผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วเป็นลักษณะคือหมดสติอยู่เนี่ยนะคะ
แต่พอกู้ภัยมาถึงผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกเปล่าเขานอนตรงนี้เขามารอเมีย นอนรอเมียสรุปคนเจ็บที่ไปประสบเหตุมั่วหรือว่าชาวบ้านที่ไปแจ้งกู้ภัยมั่วอ้าว
เดี๋ยวเราเฉลยตอนท้ายคุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ นอนเล่นเฉย เขาบอกนอนเล่นเฉย อ๋อพี่นอนเฉยเหรอครับ
นะพี่เนาะ พี่ไปนอนเล่นใช่ไหม อืมมานี่มารับลูกเสร็จแล้วก็ไปส่งบ้านแล้วก็มานอนรอรอรับเมียกลับบ้าน อ๋อพี่มานอนรอรับเมีย
คนถามก็ถามย้ำพี่มานอนเล่นใช่ไหมมานอนเฉยใช่ไหม
เนี่ยคุณ ใช่ใช่เลยพี่เบิร์ต นอนเฉย แต่เลือดออกอะค่ะคุณ แต่แก้มถลอกเลยนะ ครับ นอนท่านี้นะ
กู้ภัยเห็นอาการแบบนี้นะคะเห็นอาการคนมานอนเล่นเฉยที่มีเลือดไหลที่หน้าแบบนี้
เอาล่ะคุณจะพูดอะไรก็พูดไปพี่กู้ภัยบอกว่าทำแผลก่อนละกันนะคะ
พร้อมกับระหว่างที่ทำแผลเนี่ยก็มีการสอบถามข้อมูลจนทราบชื่อเสียงเรียงนามนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่บอกมานอนรอเมียตรงนี้ก็คือ
ชื่อว่านายภูลสวัสดิ์หรือนายใหม่อาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง
ยืนยันเสียงหนักแน่นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นอนเล่นระหว่างรอเมียเฉย

งงไปตามตามกันเลยนะคะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือถนนเลียบชายหาดบางเสร่ที่ชนบุรีค่ะ
ทีนี้คือคุณหลักฐานมันทนโทษหลักฐานมันชัดเลยว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้แน่
เลือดเต็มหน้าแบบนี้นะคะกู้ภัยแล้วก็เทศกิจเขานึกในใจว่ารถล้มแน่
เอาล่ะแต่ว่าจะทำไงต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใช่ไหมถึงจะเห็นชัดๆกล้องวงจรปิดมี คลิปนี้ เฉลยค่ะทุกอย่างคือคำตอบ อ้าวเหรอ เกิดอะไรขึ้น ภาพที่ปรากฏนั้นคือรถ
คันนี้ได้พุ่งชนกับสุนัขเข้ากลางลำเลยครับเป็นสุนัขสีขาวนะครับ ทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำคนขับนี่ก็หลับกลางอากาศเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเจ็บ
เนี่ยไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนสุนัขนะครับ ส่วนหลังเกิดเหตุนะครับ สุนัขที่ ทุกท่านเห็นในกล้องนะครับ ภาพวงจรปิดอะภายหลังเกิดเหตุ
ขณะนี้ก็ยังหลบหนีลอยนวลยังไม่มีใครพบผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ
โหนี่บรรยายรู้ยันความรู้สึกหมา
คนภาคถ้า เกิดว่าจะ พากละเอียดขนาดนี้ดิฉันก็ตกงานสิคะ สุด ยอดอะฮะ
แต่สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุจริงแล้วพี่เขาน็อกไปเลยนะ
ใช่ค่ะคือหมดสติไปเลยค่ะ
เฉลยออกมาแล้วนะคะว่าตัวการเนี่ยก็คือหมาจรจัดสีขาว

เจ้าประจำเลยหมาตัวนี้หากินอยู่ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ

แล้วหมาสีขาวเนี่ยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่นะคะ
วิ่งลุกขึ้นหนีไปได้นะคะ
ส่วนใหม่ในใหม่ถลายไปกับพื้นถนนสลบแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเองนะคะ
อันเป็นว่าเรื่องนี้ปิดคดีเพราะว่าผู้เสียหายเขาไม่เอาเรื่อง

เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับคนใช้รถใช้ถนน
คือมันก็ขำได้ตรงที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว
แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงคือมันมีอะไรกระทบต่อสมองพี่เขาหรือเปล่า
ต้องไปตรวจเช็คนะต้องตรวจเช็คนะฮะ